เด็กผู้ชาย สิบห้า มสาม

กระทืบจนน้องม้ามฉีกเท่านั้นไม่พอนะ
เอาด้ามปืนมาตบเบ้าตาด้วย

ไงเอาปืนมาจากไหนแล้วทำแบบนี้ทำไม
ไม่ได้ก่อเหตุที่โรงเรียนและที่สำคัญคนที่ก่อเหตุน่ะ

เดี๋ยวให้ดูหน่อยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมนี่ไม่ใช่โรงเรียนนะนี่อยู่ตรงริมเขื่อนท่าน้ำหัวถนนปากเกร็ดที่นน
ทบุรีค่ะ แล้วเกิดเหตุการณ์เมื่อ สิบเจ็ด มกราที่ผ่านมาช่วงเย็นแล้วแหละหลังเลิกเรียน มีคนถ่ายภาพเอาไว้ น้องคนเจ็บเนี่ย น้องมสามวัย สิบห้า ปีเป็นผู้ชายชื่อว่าน้องกอค่ะ ก็ใส่เสื้อขาวอยู่ในคลิปนะ โดน โดนกลุ่มวัย รุ่นหก คนน่ะมารุมทำร้ายเนี่ย สี่ในหกครับเนี่ยนะ เป็นเด็กโรงเรียนอื่น แถวแถวปากเกร็ดบางพูด แล้วมา

ไปรับลูกกลับมาตอนแรกที่ไปรับอะแม่ก็ไม่คิดไงว่าลูกจะเป็น อะไรมาก แต่อย่างหนึ่งที่ แม่ สังเกต เอ้า ทำไมลูกอาเจียนอะ การ อาเจียน เนี่ยแปล ว่ามัน มีอะไร ที่กระทบ ต่อสมอง แล้ว แม่ก็เลย รีบ พาไปโรง พยาบาล แล้วก็ พาลูกไปแจ้ง ความ ที่สภ.ก็ มีเพื่อนลูกโทรมาบอ กว่าลูกโดนทำร้าย ร่างกาย ทีนี้พ่อเขาตามไป ก็ไม่เจอ แล้วแล้วสักพักนึงมีคนโทรมาบอ กว่า ลูกอยู่ตรง ลานกู้ นะ ก็ ไปรับลูกมา ลูกมาถึงหนูก็ เห็นว่า ลูกไม่ค่อย เป็นไร สักพักนึงเขาอ้วก หนู ก็เลยปากเกร็ดด้วย นะคะ แม่ ถามเลย ถามลูกว่า วันนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้น ลูกชาย

ไม่ดูเลยนะแบบเราดูไม่ได้ลูกเราอยากให้พ่อแม่มันรู้ว่าลูกมันมาทำความเดือดร้อนให้เราอะไรอย่างเงี้ยลูกเราไปทำอะไรให้ถูกไหมพี่มันเกินไปหกคนลุมหนึ่งนี่มีคนอายุยี่สิบด้วยนะ ยี่สิบเนี่ยเป็นคนเปิดนะลูกบอกว่าลากลากลูกมาแล้วก็จะเอาบุหรี่จี้หน้าด้วยนะ

ไม่ลูกหนูไม่เคยเห็นหน้าด้วยรุ่นพี่ของเพื่อนส่งมาบอกว่าเราระวังตัวไอ้กอให้ดีนะเพราะว่ามันจะมีพวกมันกำลังตามล่าศพอยู่หนูก็เลยห่วงลูกก็เลยเอาลูกไปไว้ต่างจังหวัดก่อนก็เมื่อวานตำรวจเรียกไปสอบปากปากคำแล้วก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะรีบดำเนินการให้